ช่วงนี้เราตามให้ต่อนะครับความคืบหน้าเรื่องของศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดที่
หลายคนเห็นข่าวเห็นภาพบอกว่าโอ้โหทำไมมันขนาดนี้เนี่ย ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ที่เข้ารับการบำบัดบอกว่าโอ้โหห้องน้ำก็
มีอยู่สองห้องอยู่กันเกือบสามร้อยคนครับได้กินข้าวกับอะไรอะฟักทองหรืออะไรนะ
คือมันบูดมันเน่าหมดแล้วก็ข้าวโอ้คือเอาเป็นว่าเขาบอกนรกบนดิน
ใช่ นรกบนดินส่วนนี้คือภาพล่าสุดของวันนี้นะฮะ
วันนี้ตำรวจไปตรวจพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับไม่มีผู้บำบัดยาเสพติดอยู่ที่นี่แล้ว
ค่ะเพราะเมื่อคืนนี้สองร้อยกว่าคนเนี่ยทางท่านผู้ว่าบอกว่าให้ย้ายออกไปให้หมด
อยู่ที่เขาชนไก่นะไปให้ทางทหารช่วยดูแลให้ก่อนนะครับ
แล้วจะจัดการอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ตรงนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่กันสองร้อยกว่าคนมีห้องน้ำอยู่ข้างในเนี่ยสองห้อง ค่ะ
บางทีเนี่ยโอ้โหปวดอุจจาระไม่ไหวถึงขั้นต้องมานั่งหันหลังชนกันแล้วก็
ถ่ายพร้อมพร้อมกัน คนที่เห็นข่าวนี้ก็เลยถามว่านี่คือสถานบำบัดยาเสพติด
หรือนี่คือเรือนจำหรือนี่คือนรกบนดินหรือนี่คือที่ไหนกันแน่
นี่ฮะโอ้โหปัสสาวะใส่ถังกันด้วยใช่ไม่อย่างนั้นไม่ทันฮะ
ค่ะเพราะว่าเพื่อนกำลังเข้าห้องน้ำอุจจาระอยู่นะครับ
แล้วอยู่กันแบบแออัดมากบางคนนี่เป็นโรคผิวหนังอะไรเต็มไปหมดนะ
เอาละเขาเป็นผู้ติดยาเสพติด แต่เขาก็ต้องการมาบำบัดฟื้นฟู ค่ะ
พอมาเจอที่นี่เข้าไปเนี่ยโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกมีค่าแรกเข้าในหนึ่งหมื่นบาท
นะมีตำรวจที่บอกว่าถ้าไม่อยากติดคุกมีประวัติติดยาเสพติดมาบำบัดที่นี่
ต้องจ่ายเงินให้ตำรวจด้วยนะ คนที่เขาร้องเรียนเขาบอกนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางศูนย์เมื่อวานก็ออกมาชี้แจงเบื้องต้นบอกว่าโอ้โหไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้น
ห้องน้ำก็มีอะอยู่ด้านนอกตั้งสามสิบห้อง
แต่คนเขาบอกคุณไม่ได้เปิดให้เข้าไปใช้ ค่ะห้องน้ำสามสิบห้องอยู่ด้านนอกอะ อยู่ด้านนอก
ใช่ไหมมีตีมีทำโทษอะไรอีกพวกนี้นะครับ
นี่คือภาพของเหตุการณ์ที่มีคนร้องเรียนนะครับรวมทั้งภาพล่าสุดณวันนี้
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับเพราะว่าจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งในวันนี้เนี่ย
คือที่เขาชนไก่นะครับ ค่ายเขาชนไก่ตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ถ้าเรารู้จักกันเขาชนไก่ก็คือศูนย์ฝึกรอดอนะ ฝึกสุดท้ายเนี่ย
ขั้นตอนสุดท้ายต้องมาที่เขาชนไก่เลยคือที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่บำบัดยาเสพติดบางคนก็บวชอยู่ก็มีนะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลังจากบำบัดยาเสพติดแล้วบางคนก็บวชที่วัดซะเลย ครับ
แต่ก็ขอออกมาจากวัดนะคะขอไม่อยู่ต่อในวัดนะคะไม่อยู่ต่อ
ขอออกมาเหมือนกัน ขอออกมามาอยู่เขาชนไก่ดีกว่า
ส่วนคนที่บำบัดยาเสพติดที่นี่เขาบังคับว่าเขาจะต้องให้โกนศีรษะ
ค่ะอ่าลักษณะก็จะศีรษะโล้นโกนศีรษะกันหมดนะฮะ
ตอนนี้มาอยู่ที่เขาชนไก่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ายเขาชนไก่นะครับ
ทหารก็ดูแลให้หมด อาหารการกินที่หลับที่นอนที่อยู่
คือนี่ฮะมีมุ้งอะไรให้เรียบร้อย นะห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อย ค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่เขาชนไก่เนี่ยคุณระวีการแก้ววิจิตรบอกว่า
โอ้โหแต่ละคนสีหน้านี่ยิ้มแย้ม ดูมีความสุขขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
แตกต่างจากตอนที่อยู่ที่ศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
ที่วัดท่าพุราชบำรุงที่ตำบลด่านมะขามเตี้ย ก็คุณผู้ชมลองดูภาพเปรียบเทียบกันเอาเองก็แล้วกันค่ะ
ครับ อืม ว่ามันแตกต่างกันนะ ที่วัดกับที่เขาชนไก่อะนะครับ อืม โอ้โห
แม่ คนที่อยู่บอกนรกบนดิน ค่อยไล่ไปนะครับ ค่ะ
ดูตรงเขาชนไก่ก่อนก็แล้วกันนะครับเรื่องนี้จุดเริ่มต้น มีทางแม่แล้วก็ลูกชายที่เป็นผู้บำบัดยาเสพติด
เขาร้องขอความช่วยเหลือไปยังหมอปลาก่อนด้วยหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับ
ก็เลยไปร้องยังจังหวัดยังกระทรวงยุติธรรมแล้วก็มาตรวจสอบที่วัดกัน
ใช่ค่ะหมอปลาบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพูดผีวิญญาณใดนะคะ
แค่อยากจะไปช่วยเหลือเรื่องของสถานบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดที่มันอาจจะไม่เหมาะสม
มีคนเป็นเป็นนี่แหละแต่เขาบอกเขาเจอนรกบนดินนะครับ
วันนี้หมอปลาก็ไปเยี่ยมผู้บำบัดยาเสพติดที่ค่ายเขาชนไก่นะครับ
บอกว่าหลังจากผู้บำบัดทุกคนถูกย้ายมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้มาตั้งแต่ช่วงค่ำนะฮะ
ทุกคนก็มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นมากหลายคนก็มีกำลังใจมากขึ้น
บอกว่าอยากกลับบ้านอยากไปเจอพ่อแม่อยากไปเจอครอบครัว
วันนี้มีผู้ปกครองของผู้บำบัดยาเสพติด มาที่นี่หลายร้อยคนเหมือนกันนะครับ
เพื่อจะมารับลูกหลานเขากลับบ้าน ค่ะ
คือบอกว่าเดี๋ยวเอากลับไปบำบัดที่บ้านก็แล้วกันนะหรือว่าไปหาที่บำบัดที่ใหม่
แล้วก็อยากขอบคุณไปยังผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ทหารด้วยที่เข้ามาช่วยเหลือ
ขอให้ตรวจสอบในกรณีนี้ด้วย คือทางหมอปลาเชื่อว่ามีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น
กับเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าผู้ที่ถือกฎหมาย
ที่เกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มผู้เสพยาเสพติด
เพราะพอเสพยาเสพติดแล้วทำไมถึงถูกส่งมาบำบัดที่นี่
ซึ่งหมอปลาเชื่อว่าการกระทำนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะมีผลประโยชน์ร่วมกัน
กับคนที่จับแล้วก็ส่งมาบำบัดที่นี่

พบว่ามีรถตำรวจสองคันเข้ามาที่เขาชนไก่
คล้ายกับ มีการประสานผู้ปกครองให้มารับผู้บำบัดอะไรประมาณอย่าง
นี้นะครับแล้วก็ประสานทางทหารให้ช่วยดูไม่ให้ผู้บำบัดขึ้น
รถไป โดยไม่มีผู้ปกครองมารับด้วยตัวเองด้วยต้องไปดูตรงนั้น
ด้วยเมื่อคืนวานนี้ขณะย้ายผู้บำบัดหมอปลาบอกนะฮะมีเจ้าหน้าที่
วัดทำทีมาเหมือนกับเหมือนไม่รู้สึกอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นไม่ตื่นตนกไม่เข้ามาช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายอะไรยัง

ที่เราสังเกตมาหลายเคสที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะที่จังหวัดกาฬสินธุ์
คนที่เอาคนป่วยมาส่งเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ชุดเดิมบาง
ก็โดนแจ้งความเจ้าหน้าที่จับเขามาบำบัด

ก็เอาโทรศัพท์ไปบอกผู้ปกครองว่า

เรียกเงินหลักหมื่นจนถึงหลักแสน

ไม่ใช่แค่สองจังหวัดนี้นะครับ

แต่ที่หนักสุดคือร้อยเอ็ดกับการสิน
ไม่มีความชอบมาภากร
ผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน
นี่ฮะคือประมาณว่าจากร้อยเอ็ดกาลสินจากอีสานนะ
ค่ะทำไมถึงถึงส่งมาบำบัด
กาญจนบุรีอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ

เราได้เจอกับผู้บำบัด
ที่เคยอยู่ที่วัดท่าผู้ราชบำรุงแล้ววันนี้มาอยู่ที่ค่ายเขาชนไก่เนี่ยนะฮะ
คือทุกคนนี่บอกดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับ
เนื่องจากทหารนี่ดูแลเรื่องอาหารการกินที่อยู่ที่หลับที่นอนห้องน้ำ

ทุกคนก็มีสีหน้ายิ้มแย้ม
มีความสุขขึ้นอารมณ์ดีขึ้น
คือตลอดทั้งวันก็มีผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดใกล้เคียงที่ทราบข่าวก็เอาข้าวกล่องมาแจกจ่ายให้กับผู้บำบัดด้วยนะฮะ
นี่ครับก็ได้กินอิ่มกันด้วยนะครับ
คนละเรื่องกินข้าวกับผักอย่างเงี้ย กับฟักทองใช่ไหม ใช่เขาบอกกับอะไรต้มมะละกอต้มหรืออะไรสักอย่างค่ะ แล้วข้าวก็บูดด้วยแล้วท้องเสีย นี่ฮะ
เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ด้วยห้องน้ำมีแค่สองห้อง
นี่ฮะเขาบอกโอ้โหได้กินดีสักทีนึง
มีคนใจบุญเอาเข้ากล่องมาให้เอาน้ำดื่มมาให้
คือหมอปลาเองก็มาคุยกับผู้ที่บำบัดอยู่ที่นี่นะครับ

แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปสร้างปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่

นี่หมอปลาก็กินข้าวด้วยไปพูดไปคุยด้วย
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าผู้บำบัดคนไหนนะ
ถ้าไม่มีญาติมารับนะที่จะรับไปดูแลไปบำบัดกันต่อเนี่ย
ถ้าจะไปบำบัดรักษาเรื่องของยาเสพติดที่บ้านหมอปลาที่เพชรชบุรีก็ได้

คือผมไม่ได้ทิ้งแต่เดี๋ยวก็มีญาติมารับอีกเยอะแต่ไม่ต้องกลัวว่าคนไหนไม่มีญาติมารับ เดี๋ยวผมจะรับดูแลเองแล้วที่รถตำรวจมารับ ได้ข่าวว่ามาสามคันแต่ดีมากที่ไม่ไปอย่าไปเด็ดขาด เข้าใจนะฮะ เพราะไอ้ชุด
ก็ชุดที่ทำให้พวกคุณเป็นแบบนี้ เข้าใจไหม
ต้องเชื่อเจ้าหน้าที่ทหารกับอศนะเขาน่ารักกับตาย
อย่าสร้างปัญหา ไม่งั้นคุณจะกลับไปอยู่วัดเดิมไหม

นรกบนดินเลยครับ

นึกว่า นึกว่าศูนย์ฝึกทหารใหม่

ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้ข้อมูลที่น่าสนใจจาก
ผู้เข้ารับการบำบัดคนหนึ่ง
เขาเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบแปดปีนะครับ
บอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
บำบัดที่วัดแห่งนี้อยู่สิบเดือนนะครับ
คือเขาเนี่ยยอมรับว่าเขาเสพยาเสพติดคือเสพยาไอซ์
เขาก็ไปบอกครอบครัวบอกว่าเขาเสพยา
เขาอยากหายจากการติดยา
ตอนนั้นพอแม่กับภรรยาทราบเนี่ย
แล้วก็ตรวจสอบพบว่าที่วัดแห่งนี้
มีการบำบัดผู้ติดยาเสพติด
คือวัดท่าผู้ราชบำรุงที่ด่านมะขามเตี้ยที่กาญจนบุรี

คือตอนนั้นไม่รู้ว่าเขามีสภาพความเป็นอยู่ยังไง

จนวันที่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้ว
ที่ผู้ชายคนนี้ได้บอกกับเรานะครับ
เขาบอกว่าภรรยาเนี่ยชวนมาเที่ยววัดแห่งนี้
ทันทีที่มาถึงเจ้าหน้าที่เข้ามาล็อกตัว
แล้วใส่กุญแจมือพาเข้าไปในห้องบำบัดทันที
พอแยกกับแม่กับภรรยาเจ้าหน้าที่คนเดิมเนี่ยมาชกเขามาต่อยมาทุบมาตีมาทำร้ายร่างกาย
ตอนนั้นเขาพยายามขัดขืนโวยวายเสียงดัง รับไม่ได้กับการถูกทำร้าย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้เหตุผลเขาเลยว่าทำไมต้องมาทำร้ายเขา
แต่บอกกับผู้บำบัดรายอื่นว่าตัวเขาคลุ้มคลั่ง เลยต้องหยุดด้วยวิธีการนี้
นี่ฮะสิบเดือนเนี่ยเขาอยู่ที่นี่กลายเป็นว่าเขาเป็นโรคผิวหนัง
แล้วเป็นเหมือนกับทุกคนด้วยนะครับเป็นเหมือนกันหมดเลย
แต่ต้องมาทนสภาพแบบนี้มาเจอสภาพแบบนี้ยิ่งกว่าถูกขังในคุกซะอีก
ล่าสุดเดือนที่ผ่านมามีผู้บำบัดเสียชีวิตไปสองคน

นี่ฮะเขาบอกดูสภาพร่างกายเขา
ซึ่งไม่ใช่เขาคนเดียวนะฮะทุกคนเป็นอย่างนี้หมด
เดือนที่แล้วเสียชีวิตไปสองนะ
คือสองคนนี้เสียชีวิตติดต่อกัน
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้ววูบ

เจ้าหน้าที่บอกเอาไม่เป็นไรหรอกนะ
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกตนกเลยว่ามีผู้บำบัดแบบป่วยนะ

คือสุดท้ายเนี่ยกว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาดูอีกทีนึงก็คือ
ตายแล้วเพราะทิ้งเวลาไว้นานมาก
ไม่ช่วยเหลือคือช่วยเหลือไม่ทันแล้วมาถึงก็ช่วยไม่ทันแล้ว
ซึ่งตอนนี้เขาบอกเขาดีใจมากที่วันนี้มาถึงสักทีหนึ่ง
วันที่ผู้บำบัดทุกคนรอคอยได้ออกมาจากในนั้นออกมาสู่โลกภายนอก
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศูนย์บำบัดแห่งนี้ด้วย
เพราะมองว่าผู้เสพยาเสพติดถ้าเขาจะบำบัดรักษาเนี่ย
มันก็ต้องเป็นไปด้วยวิธีการที่เหมาะสม
จะไปพร้อมกับหมอปลาแล้วก็ทนายภัยศาล
ลูกจ้างศูนย์แค่นั้นเองครับ
คือผมไม่เงียบผมจะออกคือยังไงผมไม่ยอม
เขาก็ซัดซะน่วมอยู่เหมือนกัน

จะเห็นผมดีว่าวันนั้นวันผมมาเนี่ยผมโดนเยอะแค่ไหน
เขาให้คนในนั้นตบบ้างเตะบ้างต่อยบ้าง
ก็ปากแตกหัวโนเยอะเลยสลบ
คือพ่อแม่ผมหลอกมาก็จริง
แต่ถามบอกว่าการกระทำเช่นนี้มันเป็นคนหรือเปล่า
รับไม่ได้คือสภาพความเป็นอยู่ของแต่ละคน
ก็ บางทีเนี่ยมีทั้งโรคฝีโรคหิดโรคผิวหนังเนี่ย
คือยาเนี่ยมันได้รับก็จริงแต่มันไม่เพียงพอ
แล้ว ในสัญญาเขาบอกแล้วว่า
มีการรักษาอยู่คู่กับทีมแพทย์หรือหมอ

ทุกคนรอวันนี้รอวันที่จะได้ออกมา แล้ว ก็พูดได้แค่ว่า วันนี้มาถึงแล้ว คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความ
เลยทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์คือดิฉันก็ไปหาข้อมูลจากคุณหมอและทางปปสมาเหมือนกันนะคะ คือเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมก็ถามว่าอ้าวแล้วไปเสพยากันทำไมตั้งแต่ต้นล่ะ ถ้าไม่เสพก็ไม่ต้องเข้าไปสถานบำบัดไงประเด็นคือการไม่เสพยาตั้งแต่ต้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องมันคือต้นตอของปัญหาเนาะแต่ถ้าเกิดพลาดพลั้งไปแล้ว อืมครับ
แล้วไปเสพยาเสพติดแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู
เข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูมันก็มีหลายอย่าง
หนึ่งคือสมัครใจสองคือกึ่งสมัครใจ
ผู้นำชุมชนคนในครอบครัวเห็นว่าเสพยาแล้วก็พาไป

แต่ว่าของกลางที่เป็นยาเสพติดของคุณเนี่ย
มันไม่ได้มากถึงขั้นเข้าข่ายความผิดในการค้ายา

เมื่อเป็นผู้เสพก็จะเข้าสู่การบำบัดฟื้นฟู
ซึ่งการบำบัดเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ใจนะคะ
คือคุณหมอบอกว่าหลายคนบอกว่าก็ใช้ใจไง
ใจแข็งเลิกยาไปเลยง่าย

ยาเสพติดบางอย่างมันเป็นเรื่องของเคมีในร่างกาย

อย่างที่เราเคยเล่าข่าวคนติดเหล้านาน

ตายนะถึงขั้นตายนะคะ
ดังนั้นการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดเนี่ย
มันต้องมีกระบวนการขั้นตอนที่ถูกต้อง
เขาจะได้บำบัดแล้วเขาก็เลิกขาดจากยาเสพติดได้จริง
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็จะเป็นปัญหาเหมือนที่เราเล่าข่าวอยู่บ่อย
เสพไปบำบัดออกมาเสพอีก
กลับไปบำบัดออกมาเสพอีกแล้วก็ก่อคดีอาทยากรรม
ทีนี้ค่ะเราได้คุยกับญาติของผู้บำบัดคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเห็นคลิปเรือนนอนความเป็นอยู่ของน้องชายวัยยี่สิบ

พอรู้ว่านี่คือศูนย์บำบัดที่น้องไปบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดอยู่
โอ้โห ตกใจมากนะคะ
คือญาติคนนี้เขาบอกว่าน้องชายมาบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดที่วัดนี้
ก็เพราะว่าตัวญาติเองกับตัวแม่เนี่ย
อยากให้เลิกยา
ก็เลยติดต่อกับตำรวจในพื้นที่ว่าช่วยแนะนำหน่อยสิ
บำบัดยาเสพติดมีที่ไหนยังไงบ้าง
เนี่ยก็เป็นลักษณะของกึ่งสมัครใจ

ก็เลยอะไปประสานกับเจ้าหน้าที่ว่าพาไปบำบัดซะเถอะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยขับรถมารับตัวน้องชายถึงบ้านเลยค่ะ

ตำรวจเนี่ยมาบอกครอบครัวว่ามีค่าใช้จ่ายสามหมื่นนะครับ

การซื้อคูปองอาหารด้วยอะไรด้วย
แล้วก็เล่าถึงวิธีการบำบัดว่าจะไม่มีการทุบตีทำร้ายอะไรนะ
สุดท้ายครอบครัวนี้เขายอมจ่ายไปสามหมื่น
อันนี้มันเป็นประเด็นเรื่องของกระบวนการการเข้าสู่สถานบำบัดเนี่ย
ว่ามันถูกต้องหรือไม่อย่างไรไอ้การเรียกเงินตรงนี้
เมื่อเช้านี้น้องชายโทรไปร้องไห้บอกอยากกลับบ้านที่จังหวัดสกลนคร
ก็เลยรีบขับรถมารับทันทีเลยค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจให้น้องมาอยู่ที่นี่
ก็อยากจะบำบัดน้องนะครับ
ครับแล้วก็ก็เลย ให้คุณครูหรือตำรวจอะไรครับที่รู้จักกันนะครับหา
หาข้อมูลหาเบอร์โทรมาแล้วก็โทรหาโทรหาที่ค่ายบำบัดเขานะครับ
เขาก็ไปรับนะครับ

เขาเป็นดูเหมือนเป็นตำรวจไหมหรือเป็นยังไงเจ้าหน้าที่ที่ไปรับ
ตอนนั้นผมไม่ได้อยู่บ้านครับมีแต่แม่อยู่ครับ

ผม
ท่านผู้ชมครับที่ วัดท่าพุราชบำรุงวันนี้เนี่ยยังมีผู้บำบัด แล้วก็ผู้ที่บวชเป็นพระที่ยังอยู่ที่วัด
เขาสมัครใจอยู่ต่อเนี่ยอีกสามสิบคนนะฮะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยที่ท่านเห็นนี่คือ พิธีส่งน้ำสรีระสังขารของพระครูประหลัดประสิทธิ์
เจ้าวาดวัดท่าผู้ราชบำรุงนะครับ
ท่านมรณภาพเมื่อคืนนี้นะฮะประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ
ช่วงที่กำลังย้ายผู้บำบัดไปเขาชนไก่กันพอดีเลยนะครับ
ท่านก็อาภาษณ์มานานแล้วอาการสุดลงอย่างหนักนะครับ

หลังจากมีปัญหาเรื่องของข่าวของศูนย์บำบัดอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ลูกศิษย์วัดกับพระที่วัดบอกไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าหลวงพ่อเจ้าวาดท่านอาภาษณ์มานานนะ

เมื่อคืนนี้ท่านก็มรณภาพ

ส่วนเจ้าหน้าที่วันนี้ไปสำรวจเรือนนอนของผู้บำบัดยาเสพติดนะครับ
ก่อนหน้านี้มีอยู่สองร้อยสิบหกคน
ตอนนี้ไปอยู่เขาชนไก่กันหมดแล้วมีส่วนหนึ่งที่ยังสมัครใจอยู่ที่นี่ประมาณสามสิบคนนะครับ
คือตอนนั้นก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันระหว่างการบำบัดยาเสพติดนะครับ
เรือนนอนมีลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียว
ผนังทุกด้านมีช่องลมระบายอากาศนะ
ก็ ภายในเรือนนอนเนี่ยจะเป็นห้องโถงนะครับ
ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมีพัดลมเพดานมีพัดลมดูดอากาศ
ผู้เข้ารับการบำบัดต้องใช้ผ้าปูนอนกับพื้นนะก็อยู่กันอย่างแออัดนะฮะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอาคารนะครับ
ข้าวของก็วางอยู่ระเกะระกะนะครับ
ถัดจากห้องโถงจะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำอยู่ระหว่างเรือนนอนกับห้องน้ำนะฮะซึ่งไม่มีประตูนะครับไม่มีฉากกั้นเป็นห้องน้ำสองห้อง แล้วมีถังน้ำใส่เอาไว้เอาไว้ใส่ปัสสาวะเนี่ยเรียงรายอยู่ที่ด้านนอกห้องน้ำที่จะมีโถส้วมนี่ฮะ นี่คือห้องน้ำนะครับ ค่ะ
ที่พื้นมีน้ำเจิงนองเฉอะแฉะไปหมดดูแล้วอับชื้นมาก นี่คือสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่อยู่ที่นี่เป็นโรคผิวหนัง
จริงก็ไปใช้ได้ แต่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่เข้ามาสำรวจกัน
ตำรวจมาเนี่ยคือมันมีแค่สิบห้องนะข้างนอกก็มีแค่
ห้องนะฮะไม่ได้ถึงสามสิบห้องนะครับ นี่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวเราก็ไปตามข่าวเรื่องนี้อยู่นะครับ ทีนี้ที่วัดบอกว่าวิธีการบำบัดของที่วัดก็คือสวดมนต์ใช่ไหมออกกำลังกาย แล้วก็มียา
นะครับ มันมีหม้อต้มสมุนไพรขนาดใหญ่อยู่กลางลานวัดนี่ครับในหม้อเนี่ยมีสมุนไพรหลายชนิด มีหญ้าใต้ใบมีใบกระเพรา
มีขาตะไคร้มีฝางแล้วก็เสือหมอบอ่าก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ย
มันจะช่วยบำบัดผู้ติดยาเสพติดได้แบบไหนอะไรยังไงนะ
แต่ที่วัดเขาให้กินแบบนี้ เจ้าหน้าที่สอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับศูนย์แห่งนี้
กับพระชาญวิทย์นะครับที่เป็นผู้ดูแลศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
รวมทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างด้วย เพราะอย่างผู้ที่เขาร้องเรียน
บอกเขาต้องเสียค่าแรกเข้าหมื่นนึงคูปองอีกเดือนละสองพันนะ
ไม่นับคนอื่นที่ว่าตำรวจเขาจับมาส่งแล้วเขาก็มีเรื่องของต้องจ่ายเงินผ่านตำรวจอะไรพวกนี้นะ
คือทางพระชาญวิทย์เนี่ย ตั้งแต่เจ้าอาวาสท่านอาภาษณ์เนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปถามว่าเออตกลงแล้วดูแลแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
เราก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับรายได้ของวัดค่าใช้จ่ายต่างเนี่ย
แต่พระลูกวัดก็ไม่ได้ให้ข้อมูลนะครับ ส่วนพระชาญวิทย์เองเจ้าหน้าที่ก็ได้ได้สอบถามนะฮะ
โดยไม่ได้ให้สื่อเข้าไปฟังตรงนั้นนะครับ
จะเอาใครมาส่งผู้บำบัดเนี่ยมามาบำบัดตรงนี้เราได้เราเราได้แบบทำทำสัญญาร่วมอะไรไหมครับคุณสมชัย แล้วอย่างอย่างเรื่องรายได้
พ่อหลวงพี่หลวงพ่อเราเราเรามาเราได้มาจากไหนบ้างครับ เราเราเราเราได้มาจากไหนบ้างครับหลวงหลวงพี่ จะยุติจะอะไรเขาเรียกข้อข้อข้อข้อข้อข้อ

รู้ว่าเงินเงินรายได้เนี่ยเราได้มาจากใคร ที่บอกจะเอาคู่บัตรเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมชี้แจงกันเอง นั่นนั่นแหละเดี๋ยวชี้แจง

อย่างเรื่องเงินสามแสนอะสามแสนอะ
แล้วได้มาสามหมื่นเนี่ย
ตรงนี้มันมันหายไปไหนครับส่วนต่างตรงนั้นนะพี่

นี่นะฮะคือวันนี้ทางนายแพทย์อังกูลพัฒรากร
และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี
ลงพื้นที่มาตรวจสอบศูนย์บำบัดแห่งนี้ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่วัดท่าผู้ราชบำรุงนะครับ
ยืนยันว่าศูนย์แห่งนี้จดทะเบียนถูกต้องนะฮะ ค่ะ

คือจะไปรับมากเกินไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะแออัด
แล้วในเอกสารขออนุญาตระบุเอาไว้ว่า
จะรับห้าสิบคนนะครับ
ตอนที่มาตรวจตอนนั้นเจอร้อยคน
ปรากฏว่าตอนที่เป็นข่าววันนี้สองร้อยสิบหกคนได้มั้

ที่มีการตรวจเนี่ย
ห้องอาคารเรือนนอนตอนนั้นท่านรองผอในแพทย์อังกูลท่านบอกว่า
ตอนที่มาตรวจตอนนั้นถูกสุขอนามัยนะ

ผู้ที่ดูแลศูนย์บำบัดผ่านการอบรมหลักสูตรบำบัดยาเสพติดมาถูกต้องด้วย
แต่ตอนนั้นไม่ทราบจำนวนผู้ดูแลศูนย์นะ
ไม่ทราบจำนวนพวกรายได้ค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้
เพราะทางวัดบอกว่าจะเป็นผู้จัดการเอง

แจ้งมาแล้วว่าจะขอปิดศูนย์บำบัดยาเสพติดแห่งนี้
ผมยกตัวอย่างเช่นบางบางที่เนี่ยเราเราบำบัดรักษาเนี่ย
นึกออกไหมมันเราจะรักษาเท่านั้น
คนไข้มันเยอะขึ้นเรื่อยถ้าลักไปอะไรต่างตรงนี้เนอะ
ถ้าสถานการณ์ปกติผมคิดว่าอาจจะต้องมาคุยกันหน่อยว่า

คือ เราคิดว่าห้าสิบคนนี้พอเหมาะในการดูแลแบบนี้
ถ้ามากกว่านี้น่าจะต้องมีพยาบาลมาดูแลไหม
เพราะว่าคนไข้อาจจะไม่สบายหรือเปล่าหรืออะไรต่างตรงนี้เนาะ ก็แสดงว่า

ไปไปมาตอนมาตรวจอยู่ครั้งหนึ่งมีร้อยหนึ่ง
ค่ะผ่านมาสักพักมีสองร้อยกว่า
ก็แสดงว่าเขาไม่ได้มาตรวจกันเป็นระยะหรือยังไง
นั่นน่ะสิคะฟังแบบนี้แล้วก็คือหนึ่ง

แต่ปฏิบัติไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม
ส่วนเรื่องของการมาตรวจสอบศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติดเนี่ย
ก็อาจจะต้องเป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตว่าหลายที่หลายศูนย์นะคะ
อาจจะต้องไปตรวจไปดูให้ถี่หน่อย
ไม่ปล่อยประละเลยให้เป็นลักษณะแบบนี้
แออาจไม่ถูกสุขลักษณะเรื่องของความสกปรกอะไรต่าง
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้บำบัดยาเสพติดอีกคนนึง
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่าในหวานก็แล้วกัน
หวานบอกว่ามาบำบัดยาเสพติดสิบเดือนแล้วค่ะ
เข้าไปอยู่ในเรือนนอนที่แออัดสี่เดือน
เป็นโรคผิวหนังติดเชื้อจากในเรือนนอน
ก็เลยออกมาอยู่นอกเรือนนอน
สภาพความเป็นอยู่ไม่ต่างจากการโดนขังซอย
หรืออยู่ในห้องขังของเรือนจำ
ยืนยันว่าตลอดเวลาที่อยู่ในเรือนนอน
มีคนถูกผู้คุมทำโทษด้วยการทำร้ายร่างกายจริง
ถ้าใครสวดมนต์ไม่ดีหรือนั่งหลังงอ
จะโดนผู้คุมใช้ไม้ฟาด
ถ้าสวดมนต์ไม่ดีไม่ตรงใจผู้คุมหรือนั่งหลับ
ก็จะโดนสั่งงดใช้ห้องน้ำในเรือนนอน
ที่คุยกันคือไม่มีอะไรคุยกันก็ไม่ได้ถ้าเสียง
ดังก็โดนเอ็ดโดนว่า เราไม่ได้เลือกครับไม่ได้เลือกแล้วก็ ทางบ้านคือมีการ ติดต่อยากมากครับติดต่อยากมาก เราไม่ได้เลือกที่จะไปฟื้นฟูที่นี่เอง ทางบ้านรู้ไหมครับ
ติดต่อญาติ ห้ามส่งเบอร์โทรห้าม คนที่จะกลับบ้านถ้าฝากเพื่อนโทรหรือฝาก ให้ญาติโทรอย่างจะให้ญาติฝากของฝากน้ำพริกฝากอะไรมาให้ ก็จะโดนตี
นี่นะคะจริงแล้วผู้ที่หลงผิดไปเสพยาเสพติดแล้วเขามีความตั้งใจที่จะเลิกยาเสพติด
ตั้งใจที่จะเข้าศูนย์บำบัดฟื้นฟูเนี่ยต้องให้กำลังใจเขานะ
แล้วก็ต้องปฏิบัติกับเขาอย่างถูกต้องนะเพื่อที่เขาจะได้เลิกได้จริงแล้วกลับคืนสู่สังคมอะค่ะ
โอ้โหคือบำบัดแล้วไม่สำเร็จก็เท่านั้นใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับคนที่เขาร้องเรียนเนี่ยจนมีการตรวจสอบศูนย์บำบัดตรงนี้เนี่ย
บอกว่าเขาถูกส่งมาจากตำรวจที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ แล้วต้องให้เงินตำรวจคนนั้นด้วยนะครับ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับหลังจากมีคนอ้างถึงตำรวจสภสุวรรณภูมิ
เป็นผู้ส่งเข้ามาบำบัดยาเสพติด ที่วัดท่าพุราชบำรุงที่กาญจนบุรี
ได้คุยกับอาสาตำรวจคนหนึ่งนะเป็นอาสาตำรวจนะฮะ เขายอมรับว่า เขาทำหน้าที่ประสานงาน ค่ะ
นำส่งผู้บำบัดยาเสพติดไปที่นั่นจริง โดยก่อนที่จะส่งไปบำบัด เขาได้แจ้งให้กับผู้ปกครองของผู้ที่ติดยาเสพติดทราบแล้ว
ผู้ปกครองเองก็ยินยอมจ่ายเงินด้วยความสมัครใจ จ่ายทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พัน บาท
อาสาตำรวจคนนี้บอกกับเรานะครับบอกว่า สองหมื่นสี่พัน เนี่ย ตัวเขาเนี่ย จะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ถามว่าค่าอะไรเขาบอกค่าน้ำมัน อ่าค่าน้ำมันนะฮะเพราะว่าทางศูนย์บำบัดยาเสพติดของวัดเนี่ยเขาเขาเรียกหนึ่งหมื่น
แล้วที่เหลืออีกสองพันก็เป็นค่าใช้จ่ายคูปองเดือนแรก
นี่ฮะเท่ากับว่าตัวของ อาสาตำรวจเนี่ยที่เจอคนเสพยาแล้วอยากจะ รักษาให้หายจากการเสพยาเสพติดได้หมื่นสองนะ ค่ะ
ขั้นตอนในการบำบัดอาสาตำรวจนายนี้บอกกับเรานะครับ
บอกเขาก็ไม่ทราบ ว่ารายละเอียดอะไรเป็นยังไงเพราะว่า มันก็มีคนที่ไปบำบัดอยู่หลายรุ่นนะนะ
เขาก็ไม่เคยเห็นเกิดปัญหาอะไรส่วนค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากนี้เขาก็ไม่รู้อีกเพราะว่าเขาก็รู้แค่ว่า สองหมื่นสี่พัน ในส่วนนี้เขาจะหักไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน
ที่เหลือก็ให้กับทางวัดนะครับเพราะมันเป็นหน้าที่ของทางวัดที่จะไปเรียกเก็บเพิ่มเติม
ส่วนเหตุผลที่ผู้ปกครองจำนวนไม่น้อย ติดต่อ ขอให้พาลูกหลานไปบำบัดยาเสพติดผ่านตัวอาสาตำรวจคนนี้ แทนที่จะเป็นตำรวจ
ปกติต้องไปแจ้งตำรวจใช่ไหมคุณตำรวจช่วยหน่อยลูกหลานผมติดยา
หรือไม่ก็ต้องเป็นผู้นำชุมชนในแต่ละพื้นที่อะไรแบบนี้ค่ะ
อาสาตำรวจคนนี้บอกว่าเพราะเขากลัวว่าจะถูกบันทึกประวัติทางคดี
อย่างเช่นถ้าไปแจ้งผู้นำชุมชนผู้นำชุมชนนำส่งตำรวจหรือตำรวจรับตัวมาเขาต้องมีการบันทึก
ถ้าไม่แจ้งความก็ต้องลงบันทึกประจำวันว่าได้รับนายคนนี้มาติดยาเสพติดอยากแต่
ถ้าผ่านคนนี้อาสาตำรวจคนนี้เขาบอกเขาไม่ต้องบันทึกอะไรเลย เดี๋ยวเขาพาส่งให้เลย ค่ะ

นี่ไงตรงนี้ที่เป็นอีกหนึ่งปัญหา คือผู้ปกครองเนี่ยเขาอยากจะให้เอาไปโดยไม่ไม่มี
ก็คือเขาต้องการที่จะเอาไปได้นานที่สุดครับผมเพราะไปบำบัดมันก็ที่ศูนย์มันก็ได้ไม่กี่วันครับผม อ๋อผู้ปกครองกลัวกลัวลูกมีประวัติ ครับผมเขาจะแจ้งมาครับผมแจ้งมาแล้วก็ เอ่อด้วยประสบการณ์ผมก็จะรู้ว่าคนนี้นะติดยังไงยังไง แล้วทีนี้นะค่าใช้จ่ายมันก็มีตาม
ที่ในข่าวเขาบอกก็คือหมื่นสองเข้าทางวัด แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่
เดินทางค่าค่าศึกหล่อซึ่งจะเป็นรถส่วนตัว แล้วก็
ผู้ควบคุมสี่คนช่วงโควิดมันอีกราคาหนึ่งคือเราต้องไปเสียค่าเอ็กซาเรย์
แล้วก็ตรวจโควิดนะครับตรวจโควิดซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชน
มันจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณไม่ใช่ประมาณครับ
มันจะมีช่วงละพันเจ็ดร้อยครับผม เราก็คิดเพิ่มไหมครับตรงนี้
ผู้ปกครองจ่ายเองครับ อืม
นี่ฮะนี่เขายอมรับเองเลยนะฮะ
คือทางรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
พันธบทเอกสุรสันเยื้อนสงวนชัยนะครับ
ท่านบอกว่าก็ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชัดเจนนั่นแหละ
อาสาตำรวจชุมชนคนนี้เนี่ยอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะ
เป็นผู้ประสานกับศูนย์บำบัดยาเสพติดที่วัดท่าผู้ราชบำรุงที่กาญจนบุรี
หลักสูตรการฟื้นฟูเนี่ยมีอยู่หนึ่งปีด้วยกันเป็นหลักสูตรกินนอน
ผู้ติดยาคนไหนนะต้องการส่ง ไปบำบัด ฟื้นฟูการติดยาเสพติดก็แสดงความจำนงมา
ค่าใช้จ่ายในการเข้าไปฟื้นฟูก็จ่ายให้กับทางวัด
หรือว่ามูลนิธิอะไรของเขาเนี่ย ปีละหนึ่งหมื่นบาทนะรวมค่าใช้จ่ายเดือนแรกที่มีคูปองอาหารอีก สองพัน ก็เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพัน บาทนั่นแหละเป็นค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะครับ
ค่าใช้จ่ายให้กับมูลนิธิค่ายานพานะอะไรพวกนี้ก็จะจ่ายให้กับคนที่เขาจะต้องพาไป
หรือว่าวันที่พาไปส่งอะไรประมาณอย่างนี้
แต่อย่างนี้นี่แม่ ค่ะนี่ไง
ใช่ค่ะมันเลยเป็นลักษณะเรื่องของเงินเรื่องของตัวเงินเรื่องของผลประโยชน์อย่างนี้
มันก็เป็นปัญหาเหมือนงูกินหางเนาะ
ก็ด้วยความที่สมมุติศูนย์นี้รับคนได้แค่ห้าสิบคนร้อยคน
แต่อยากจะได้รับเงินส่วนต่างไงอยากจะเอาคนเข้ามาบำบัดเยอะไง
ก็มาอีกอ้าวรับมารับมารับมาก็จนแน่นแบบนี้
สมมุติถ้าผมเป็นคนที่แบบรู้จักกับสูตรนี้

เอาใครมาลูกหลานติดยามามาฝากกับผมเดี๋ยวผมพาไปศูนย์นี้
แต่ได้ส่วนต่างก็จับยัดเข้าไปในศูนย์นะ
จนเขาอยู่กันอย่างแออัดแบบคุณภาพชีวิตดูสิคะ
ซึ่งถ้าคุณจะบอกว่าถ้าเขาพาไปหาผู้นำชุมชน
พาไปหาตำรวจว่าลูกหลานเขาติดยาญาติเขาติดยาอยากบำบัด
กลัวจะเสียประวัติเพราะว่าน้องลงประวัติ
ลงบันทึกประจำวันในการรับตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คุณเป็นอาสาตำรวจ คุณเป็นอาสาตำรวจ
เขามาบอกกับคุณเนี่ยคุณเนี่ยยิ่งต้องทำให้ถูกขั้นตอนเลย
จริงค่ะกระบวนการมันควรจะทำอย่างถูกต้องค่ะ
บำบัดรักษามันจะได้เป็นไปอย่างขั้นตอน
ที่ถูกต้องแล้วมันก็จะได้สำริดผลไงคะ
ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นปัญหางูกินหางไปเรื่อย
คือทีนี้คำถามที่ว่าแล้วที่วัดนี้ตกลงแล้ว
เป็นคนดูแลโครงสร้างการทำงานเป็นยังไง
มีใครดูแลใครหน้าที่ไหนยังไงบ้าง
ศูนย์บำบัดยาเสพติดวัดท่าภูราชบำรุง
ที่ตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ย
จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะคะโครงสร้างเป็นแบบนี้ค่ะ
พระครูประหลัดประสิทธิ์รตินัตโร
ท่านเจ้าอาวาสวัดท่าภูราชบำรุงเป็นประธานศูนย์ค่ะ
พระชันวิทย์ธิสมาโรเป็นเลขานุการศูนย์ค่ะ

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะคำนี้ว่าไม่อยากให้ใช้คำว่าผู้คุมเลย

มีผู้ดูแลคนเข้าบำบัดรักษา สี่สิบ คน
ศูนย์แห่งนี้ขึ้นทะเบียนเป็นศูนย์ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
กับสถานบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี
หรือสบยช เมื่อปี สองพัน
และขออนุญาตเอาไว้ว่าจะรับผู้ติดยาเสพติดเข้าบำบัดห้าสิบคนเท่านั้น
ที่ขอไว้ห้าสิบคนตอนนี้เกือบสามร้อย

เบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมาว่าได้รับการสนับสนุน
จากทางสำนักงานปปศภาคเจ็ดที่จะช่วยเหลือเป็นเงินสามแสนบาท
จากการเรียกเก็บกับผู้ที่ต้องการจะเข้ารับการบำบัด
และจากการบริจาคด้วยนะคะ
รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐอื่นๆด้วย
อันนี้คือรายได้ของทางศูนย์
ศูนย์แห่งนี้มีผู้เข้าบำบัดยาเสพติด
ณเวลานี้ที่เป็นข่าวสองร้อยสิบหกคน
แต่ขออนุญาตเอาไว้ว่าจะรับห้าสิบนะคะ
ขออนุญาตห้าสิบคนแต่ตอนนี้สองร้อยสิบหกคน
มีผู้ที่บวชเป็นพระบำบัดยาอีกสามสิบหกรูป
ทุกคนทำสัญญาเข้ารับการบำบัดหนึ่งปี
ทีนี้ค่ะนอกจากเงินสามแสนบาท

อย่างที่บอกก็มีการเรียกเก็บจากผู้เข้ารับการบำบัด
เป็นค่าแรกเข้ามีเงินสนับสนุนมีเงินบริจาคต่าง
ทีนี้ค่ะถ้านำตัวเลขผู้ที่เข้ารับการบำบัดยาเสพติดที่นี่
ค่าแรกเข้าคนละหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมคะ
รวมเป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวลองคูณดูนะคะ อ่า
เดี๋ยวลองคุณดูตัวเลขขึ้นมาหน้าจอเลยนะคะ
นี่ค่ะมีทั้งค่าแรกเข้าสองร้อยสิบหกคน สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะคะ
ค่าอาหารคูปองอาหารของว่าง สองพัน บาทต่อเดือน
เฉลี่ยแล้ว สองหมื่นสี่พัน บาทต่อคนต่อปี
รวมแล้ว ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ
บวชพระบำบัดยาค่าอุปสมบทก็มีนะคะหนึ่งหมื่นบาท
แล้วถ้าบำบัดไม่ครบระยะเวลาหนึ่งปีก็อีกหมื่นนึงอะค่ะ

ทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่าเรือนนอนตรงนี้
ผู้เข้ารับการบำบัดมีการตั้งตนเป็นผู้คุมในเรือนนอน

คำพูดแบบนี้มันเหมือนกับในเรือนจำเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นผู้คุมเรือนนอนเป็นพ่อบ้าน

แต่คุณมาบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดนะคะ

พ่อบ้านกาลสินพ่อบ้านเมืองกาล
พ่อบ้านบ้านแพ้วสมุทรสาคร

เหมือนกับว่าเขาตั้งตนกันเองเป็นผู้คุม

ทีมข่าวได้คุยกับพระน้อย

ให้กับคนที่เข้าไปบำบัดฟื้นฟูนะคะ

ผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูเขาก็จะแบ่งบ้าน
อย่างที่เล่าไปแต่ละบ้านจะมีพ่อบ้าน
มีรองพ่อบ้านก็จะช่วยกันดูแล
พอได้อาหารมาพ่อบ้านกับรองพ่อบ้าน

เหมือนกับอันนี้ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะ

แล้วที่เหลือก็ค่อยไปแจกจ่ายคนอื่น
ทำไมทำไมในนั้นที่เขาต้องแบ่งเป็นบ้านแต่ละบ้าน ก็แบบ
ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องปองนะพี่

สองคนเออคนหนึ่งอะเบิกได้สองปองซื้อของ

ของใช้แป้งอะไรหมดก็เอาตรงนั้นอะ
มาซื้อแป้งด้วย อ๋อก็เหมือนสมมติบ้านหนึ่งมีสิบคน วัน
ถ้ามารวมกันก็จะได้คูปองยี่สิบใบถูกไหมครับใช่ครับ
เราก็จะเอาตรงเนี้ยมารวมซื้อของกินแล้วก็ของใช้ใช่ครับ
แต่ถ้าคนเดียวมันก็คนเดียวมันไม่ไหวพี่
ทีนี้ลองฟังอีกทางฝั่งอีกมุมนึงอะนะ
ท่านผู้ชมครับเราได้ไปคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งอยู่ในพื้นที่
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของวัดด้วยนะครับ วัดท่าผู้ราชบำรุงนะครับ
เธอเป็นผู้หญิงนะบอกกับเรานะครับยืนยันว่าพระครูประหลัดประสิทธิ์
ท่านจ้าวาดวัดซึ่งท่านเพิ่งมรณภาพเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะ
ท่านคอยช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดจริงนะครับช่วยเหลือมาหลายปีแล้ว
โดยเฉพาะช่วงที่เจ้าอาวาสยังแข็งแรงยังไม่ได้อาภาษณ์เนี่ย
บำบัดแห่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะแต่เริ่มมีปัญหา
ท่านเจ้าอาวาสเคยบอกกับเธออันนี้เธออ้างกับเรานะ
ท่านเจ้าวาดบอกว่าเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากปปศภาคเจ็ด
จำนวนสามแสนบาท ช่วงหลัง ได้รับมาเพียงแค่สามหมื่นบาท
ไม่แน่ใจว่าเป็นงบต่อปีหรือว่าต่อเดือนอะไรยังไงนะ
เอาเป็นว่าเวลามีงบมาเนี่ยปกติจะต้องได้สามแสนบาท
สำหรับศูนย์แบบนี้ขนาดแบบนี้แบบนี้แต่ตอนหลังมันเหลือแค่สามหมื่น
เจ้าวาดบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนใครเอาไป หรือว่าอะไรยังไง
เพราะว่าท่านเจ้าวาดท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน
ก็รู้แค่ว่างบเนี่ยเหลือแค่สามหมื่น
นับตั้งแต่นั้นศูนย์บำบัดแห่งนี้ก็เริ่มประสบปัญหานะครับ
อย่างตัวเธอเนี่ยต้องนำผักกับเนื้อสัตว์มาช่วยเหลือทำกับข้าวให้กับผู้ที่อยู่ที่นี่นะครับ
เพื่อเอามาเลี้ยงเอามาให้ได้กินกัน
ส่วนผู้ที่อยู่ที่นี่แล้วต้องถูกขังเอาไว้ในเรือนนอน
ห้ามออกไปไหนอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยเธอยืนยันว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้คุมขังนะครับ
แต่หลังจากเจ้าอาวาสท่านอาภาษณ์นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องขังผู้บำบัดเอาไว้ในเรือนนอน
ไม่ได้ปล่อยออกมาเหมือนทุกวันเพราะเกรงว่าจะสร้างความวุ่นวายหรือว่าออกมาแล้วจะหลบหนี
เพราะเคยมีคนพยายามก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเพื่อจะหลบหนีมาแล้ว
ก็ถ้าเมื่อวานนี้หลวงพ่อมรณภาพเขาก็ต้องห้ามอย่างนั้น
แต่ไม่ได้ข้างหมดนะ มีคนที่มาช่วยอยู่ข้างนอกก็เยอะ
แต่ก่อนหน้านี้คนไม่ได้เยอะขนาดนี้ ประมาณ สักร้อยคน ประมาณสักร้อยคนที่อาจารย์เขา
มาเลี้ยง มาช่วงหลังนี้ก็ เหมือนว่า ทางหน่วยงานเขาก็เอามาให้
เรื่อยอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าไม่มีที่ไหนรับแล้วเขาก็เอามายัดไว้ที่นี่
ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาโดนข้างเขาพูดว่าเขาโดนหลอกมา อืมสำหรับในความคิดคือ
เขาพูดทุกอย่างที่ เขาอยากจะออกอืม บางอย่างที่เขาพูดมันก็ไม่จริง
ทีนี้คำถามมันก็คือว่าเอาถ้าเกิดว่างบมันมาน้อยอืม
บจากปวสอมาน้อยแต่แหมเห็นที่เก็บค่ารายปีกับรายเดือนก็ไม่ใช่น้อยใช่ไหม
ค่ะ อ่าตรงนี้มันจะหายไปไหนนะครับหญิงสาวคนนี้บอกกับเรานะครับ
บอกว่าไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจาก กลุ่มบุคคลที่มาแสวงหาผลประโยชน์หรือเปล่า
ด้วยการเป็นนายหน้าพาผู้ติดยาเสพติดมาส่งที่ศูนย์ของวัด เพื่อจะเรียกเก็บเงินจากครอบครัวผู้เข้ารับการบำบัด
เธอก็เลยมองว่าหากวัดได้เงินจากหน่วยงานภาครัฐเต็มจำนวนสามแสนบาทนะครับ
ปัญหาเรื่องนี้มันคงไม่เกิดขึ้นทางวัดอาจจะดูแลผู้บำบัดได้ดีกว่านี้
มีคนที่ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าวาด
บอกว่าขอชี้แจงในกลุ่มเพจเฟซบุ๊กคนเมืองกาญรีเทิร์นวงเล็บคนเมืองกาญสอง
นี่เขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อย กรณีที่ถูกกล่าวหาว่าทางวัดไปเรียกรับเงินห้าแสนกว่าบาท
ขอยืนยันว่าทางวัดเรียกเก็บเฉพาะค่าคุมประพฤติหนึ่งหมื่นสองพันบาท
แต่ญาติจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลเองหากเจ็บป่วย ส่วนการกักบริเวณ
บางคนมีพฤติกรรมลักขโมยพยายามหลบหนีออกจากศูนย์
จึงจำเป็นต้องกักบริเวณ แผลตามร่างกายของผู้บำบัด
ไม่ได้เกิดจากการทุบตีแต่เกิดจากแผลโรคผิวหนัง
ส่วนที่ว่ามีการตีกันทำโทษกันอันนี้มีจริงแต่เป็นการทำโทษเท่านั้น
ไม่ได้ทรมาน ที่มีผู้เข้าบำบัดอ้างว่ากินข้าวบูด
คือคนที่เขาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊คที่เขาเป็นลูกศิษย์วัด
เขายืนยันว่าไม่ได้ให้กินข้าวบูดแต่ทางวัดเนี่ย
บอกอยู่แล้วว่าอาหารผู้บำบัดให้สองมื้อ คือมื้อเช้ากับมื้อเที่ยง
คือตอนเย็นต้องซื้อคูปองกินเองแต่บางคนไม่ได้ซื้อคูปองกินตอนเย็น
ก็เก็บข้าวตอนเช้ากับตอนเที่ยงเอาไว้พอตอนเย็นมันก็บูดอะไรประมาณอย่างนี้
ยืนยันว่าเจ้าอาวาสไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองเลยนะครับ
อยากขอให้เว้นหลวงพ่อก็คือเจ้าอาวาสเอาไว้สักคนนึง
เพราะท่านมรณภาพไปแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะว่าอะไรยังไงก็
ไปไล่จัดการกัน ค่ะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าเห็นข่าวนี้แล้ว
รู้สึกเห็นใจผู้ที่เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดจริงนะคะ
คือเขาก็ตั้งใจอยากจะเลิกยาเสพติดแต่พอเข้ามาแล้วเจอกับอะไรแบบนี้
จนบางคนอยู่ไม่ได้หนีไปก็มีนะคะ
อยู่ใกล้ใกล้กับศูนย์บำบัดฟื้นฟูที่วัดตรงนี้ค่ะโพสต์คลิปเอาไว้
เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเป็นกล้องวงจรปิด
จับภาพผู้ที่เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดเนี่ยหนีออกมา
ค่ะ หนีออกมาสิบกว่าคน ตอนกลางคืนแต่ปัญหาคือไปขโมยรถจักรยานด้วยไง ครับ
ไปขโมยแล้วก็หนีอะ สุดท้ายก็ตามควบคุมตัวกลับมา
นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าผู้เข้ารับการบำบัดเนี่ย
บางทีเขาทนอยู่ไม่ไหว เขาก็หนีออกไป ครับ
แล้วมันก็ปัญหามันไม่จบสิ้นสักทีเขาก็เลิกยาไม่ได้
เขาก็ไปก่อเหตุไปขโมยจักรยานอะไรแบบนี้เพราะเขาอยากหนีกลับอะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นภาพที่บันทึกเอาไว้ได้ปีที่แล้วนะคะ
นี่ฮะแสดงว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันก็เกิดขึ้นมานานแล้ว
เราได้คุยกับ นายจตุพล ชุ่มชื่นอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขา คือ คนสนิทของ จ้าวาดวัดท่า ผู้ราช บำรุง นะครับ ค่าใช้ จ่ายมันมัน มันโยกกันพี่ อ่า พี่ก็ลองคิดดู
เจ้าวาดที่ท่านเพิ่งมรณภาพเขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อยนะ
อย่างการเรียกเก็บเงินผู้เข้ารับการบำบัด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปี
ที่เป็นค่าแรกเข้าเลยเนี่ย ก็คือเก็บเอาไว้ซื้อกับข้าวเลี้ยงผู้เข้ารับการบำบัดนั่นแหละนะ
บาทก็คือเอาไว้ซื้อกับข้าวเลี้ยงอีก สองพัน บาท
แบ่งเอาไว้ให้ผู้บำบัดเอาไว้ซื้อขนมกินนะจะแบ่งเป็นวันละหกสิบบาท
จากนั้นต่อมาเนี่ยในเดือนต่อมานะถ้าญาติจะโอนเงินค่าขนมมาเพิ่ม
ก็โอนมาได้เข้าบัญชีวัดนะเดือนละสองพันบาทแล้วทางวัดจะแบ่งให้กับผู้บำบัดใช้เป็นรายวันนะ
ส่วนหมื่นนึงเนี่ยเข้าตอนแรกเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยคือดูแลให้หมดเลยนะค่ากินตลอดปี
นอกจากศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดแล้วที่วัดนะครับพระครูประหลัดประสิทธิ์ท่านเจ้าวาดวัด
ท่านยังดูแลมูลนิธิกู้ภัยด้วยอันนี้คนสนิทของท่านเจ้าวาดบอก
ซึ่งทางกู้ภัยต้องเติมน้ำมันรถกู้ภัยเพื่อออกปฏิบัติงานทั้งหมดสิบเจ็ดคัน
แล้วก็จ้างชาวบ้านอีกคนละสองร้อยบาทในการที่จะทำงานตรงนี้ก็เลยอาจทำให้เกิดปัญหาด้านค่าใช้จ่าย

หลวงพ่อเขาก็มีมีส่วนหนึ่งที่มาจากผู้บำบัดแล้วก็มีพี่ว่าผู้บำบัดเนี่ย ผมว่ามันก็ แต่ผู้ บำบัดไม่
แต่รายได้จากทางอื่นมาไหนมาจากทางไหนอะพี่จากทางไหนครับ
ก็มีก็มีการสนับสนุนจากลูกศิษย์ลูกหาบ้าง

สนับสนุน มีดูแล มีเงินค่าเคส
ที่ได้จากการวิ่งรับผู้ป่วยเนี่ยครั้งละสามร้อยบาท
มาลงก่อนนะครับคุณบำบัดเขาบอกว่าโอ้ยเหมือนติด
เหมือนกับนรกบนดินเนี่ยเขาร้องเพลงกัน
เล่นกีต้าร้องเพลงหนุ่มน้อยของพี่ปูพงศิษคัมภีร์

สุดท้ายนะคะทหารจากมณฑนทหารบกที่๗๑เรียกเข้านอนค่ะเข้านอนเรียกเข้านอนแล้วค่ะอยู่นี้ต้องมีระเบียบวินัยครับถูกต้องเพราะตอนนี้อยู่เขาชนไก่นะคะเขาชนไก่ทหารบอกมาร้องเพลงเสร็จเล่นกีต้าเสร็จเข้านอนเอาแค่พอสมควรพอใช่ขานชื่อเช็คจำนวนเข้านอนนะคะก็มีทหาร๒๐นายสลับผลัดเปลี่ยนเฝ้าเวรยามตลอด๒๔ชั่วโมงนะคะ
มีทั้งพระและคารวาสคือกลับบ้านกันไปบ้างแล้วด้วยนะคะ แปดสิบห้าคนที่กลับไป ส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ระหว่างรอญาติติดต่อรับกลับบ้านส่วนใหญ่ก็จะมาจากพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดสกลนครจังหวัดเลยนะคะ อืม ครับ ครับ
คือกลับไป ก็ต้องไปบำบัดต่อนะไปเอาให้ หายจริงๆนะฮะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีกนะ ครับ นี่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วน ทางวัดท่าภูราชบำรุงเนี่ยเห็นว่าจะปิดปิดการเป็นศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติด คือถ้าดูแลไม่ไหวก็ก็ต้องไม่ฝืนนะใช่ไหม ไม่อย่างนั้น มันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยก็ไม่ไหวนะ ครับ อื ม นะคะอะคุณผู้ชม